แต่คุณอาจจะยังไม่รู้ว่ามันสร้างความเสียหายให้กับภาครัฐเนี่ยเป็นล้านล้านบาท
แล้วปรากฏว่ากล้องวงจรเสียกล้องวงจรปิดในเสียทั้งหมดเลยนะคะทั้งแถบ
ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปเขาไปจับคนร้ายมาได้คนหนึ่ง
เป็นชาวลาวจนกระทั่งชาวลาวคนนี้ซัดทอดไปถึงขบวนการใหญ่ที่เป็นคนว่าจ้าง
ก็คือตัวคนไทย คนไทยสองคนนี้จับมาเพิ่มได้อีกสองคนนะคะคุณผู้ชม
ตำรวจทางหลวงเนี่ยบุกจับตัวนายบอยค่ะหรือนายอนุรักษ์อบชูอายุสามสิบห้าปี
และในเอนายไตรพบบัวหอมอายุ สามสิบเอ็ด ปี ข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็จับกลุ่มได้ที่บริเวณริมถนนสายเทศบาลห้วยใหญ่ค่ะที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
แล้วพอเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าไปจับมาได้ก็เลยพาไปไปค้นที่บ้านพัก
สิ่งที่ไปเจอนี่ช็อกเลยค่ะเพราะไปเจอโลหะทองคำหนักกว่าสี่สิบกิโลกรัม
สายไฟเนี่ยโอ้โหรวมกันเป็นม้วนเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยเมตรอย่างที่เห็น
และยังมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุ อย่างที่บอกว่าย้อนกลับไปก่อนที่จะจับทั้งบอยและเอได้
คือ สามสิบเอ็ด สิงหาคมตำรวจเนี่ยเข้าไปรู้ว่ามีเหตุ
มีคนลักลอบใช้ครีมตัดเหล็กขนาดใหญ่มาตัดนะคะสายไฟ
มีคนร้ายสี่คนอยู่บริเวณทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์
หมายเลขเจ็ดพัทยามาบตาพุธตอนนั้นไปถึงปรากฏว่าคนร้ายวิ่งหนีแตกกระเจิง
แต่จับมาได้หนึ่งคนก็คือนายแซมเมาค่ะเป็นสัญชาติชาวลาวนะคะ
อายุสามสิบแปดปีเจ้าตัวเนี่ยก็เลยซัดทอด
ทั้งในบอยและในเอได้แบบนี้นี่เองเขารับสารภาพแบบนี้ว่าตะ
ได้เงินเนี่ยครั้งละประมาณ สองหมื่น บาท รวมแล้วได้เงินมาเป็นล้านล้านบาทแล้วค่ะ
แล้วเจ้าตัวละเอาไปทำอะไรเอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
โหฟังแล้ว อยากจะให้ติดคุกนานๆเลยซื้อยาเสพติดเล่นพนันออนไลน์
อะตอนนี้ยังเหลือผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคนนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวกำลังตามตัวอยู่ค่ะครับ